เช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ครับเพราะว่าเคารพและศรัทธา

เป็นเกจิแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีที่วัดบางพระแห่งนี้
หลวงพ่อเปิ่นท่านละสังขารไปนานแล้ว
แต่พิธีไหว้ครูยังคงจัดสืบทอดกันต่อมา

ผู้ชายก็มาผู้หญิงก็มามีทั้งคนไทยและต่างชาติ
ปรากฏว่าระหว่างร่วมพิธีครับ
มีบางคนลักษณะคล้ายกับของขึ้น

ยันเสือเพ่นบ้างยันหานุมาน
บ้างยันพ่อแก่ฤาษีบ้าง โอ้โหวันนี้มีเยอะมากลองดูครับ วันนี้เป็นตัวอะไรกันบ้างคะเนี่ย

ตัวแบบนี้เขาไม่ได้จะไปต่อยกันไม่ได้จะไปตีกันนะฮะ คือเข้าไปช่วย ไปไปห้ามเหรอคะ
ชาร์จควบคุมสถานการณ์หน่อยเพราะว่าคือ เขาพุ่งอย่างเดียวเลย อ่า คือแต่ดิฉันดูไม่ค่อยออกว่าเป็นตัวอะไรอะ สังเกตง่ายๆคุณ
เสือกระโจน อ๋อเสือกระโจนขออภัยค่ะ
บางคนศักดิ์เป็นหนุมานก็จะทำท่าทำทางคล้ายลิงก็มี
บางคนกระโดดเหมือนลิงอ่านี่แบบนี้มียันลิงลมฮะ
บางคนทำท่าเหมือนคนแก่เดินคำไม้เท้า
นั่นคือยันพ่อแก่ฤษี แล้วแต่ครับเนี่ยฮะ ค่ะ
เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
พิธีไหว้ครูที่วัดบางพระที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ลูกศิษย์ลูกหามาร่วมกันเยอะมากหลายพันคน
คนไทยก็มาคนต่างชาติก็มีบางคนนะฮะร่วมพิธีนะ
ใส่ชุดขาวมาหยิบกล้องโทรศัพท์มา
แล้วถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้เก็บบรรยากาศเอาไว้หมดเลย
เห็นไหมฮะฝรั่งผู้ชายคนนั้น
นี่แต่เขาก็ห้อยลูกประคำหรืออะไรด้วยใช่ไหม
ก็ลูกศิษย์หลายคนมาจากหลากหลายที่ครับ

นี่ค่ะคือแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาครับ
บรรยากาศด้วยความที่คนมาเยอะขนาดนี้ปกติ

ถ้าหลวงพ่อหลวงพี่มาประพรมน้ำมนต์
ไม่ไหวครับเพราะว่าคนเยอะมากเกิน
นี่ไงหลังพ่อเหมือนยันพ่อแก่ฤษี
ใช้วิธีการแบบนี้ในวันนี้เอาดูหน่อยเขาฉีดน้ำมนต์ยังไงฮะ

ต่อปั๊มมาแล้วฉีดพ่นเป็นสาย
นึกถึงภาพตอนจังหวะที่มีการฉีดน้ำสงกรานต์

ออกมาแบบนี้จะได้ไกลและแรงและทั่วถึง

แล้วคนก็คลาคล่ำและเนืองแน่นแบบนี้นะฮะ

บริเวณหน้ารูปปั้นของหลวงพ่อเปิ่น

เป็นภาพของบรรยากาศความเชื่อและศรัทธา
ลูกศิษย์ลูกหามากันทั่วทุกสารทิศ
ศักยันต์อาจจะเป็นกุศโลบายหนึ่งก็ได้

เพราะจะต้องเคร่งครัดในศีลห้า
โดยเฉพาะห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่น
ห้ามด่าว่าคุณพ่อคุณแม่บุพการี
แล้วก็จะมีข้อห้ามข้อบังคับอื่น

คุณผู้ชมก็ถามกันเยอะเหมือนกันนะว่าอุ้ย

เขาก็อาจจะแยกกันมีคนเข้าไปชาร์จไปดูแลไง

ทำไมฮะ ของขึ้นทุกอย่างแต่ค่าแรงไม่ขึ้นเลย